เรามีอีกคลิปหนึ่งมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นคลิปของ
ประหลัดอบตผู้ชายคนหนึ่งครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
มีปัญหากับข้าราชการที่เป็นผู้หญิงในที่ทำงาน
แล้วไปยกเท้าเหมือนไปถีบเก้าอี้เขาอะครับ
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับนี่ผู้หญิงนั่งอยู่
นี่ครับ ทำอะไร ฮะ ยันแบบนี้ยันทำไมครับ อ๋อ ยันไว้ เลย เออ
ผู้ชายคนนี้ลักษณะมีการโต้เถียงกับผู้หญิงในสำนักงาน
ผู้ชายไม่พอใจเดินเข้าไปด้านหลังของผู้หญิง
ก่อนจะยกเท้าขึ้นไปยันพนักเก้าอี้เพื่อเหมือนแบบอย่ามาเถียงนะ
แบบนี้ฮะ เออแล้วพอเห็นผู้หญิงลุกขึ้นแล้วก็มีการโต้เถียงอีกสักพักหนึ่งเนี่ยฮะ ได้เหรอ

ทางเพจที่ใช้ชื่อว่าสื่อมวลชนได้โพสต์คลิปนี้พร้อมระบุว่า
คลิปหลุดอีกแล้วมีหน้าที่ตำแหน่งอันทรงเกียรติ
แต่กลับทำกับผู้ใต้บังคับบัญชาถึงเพียงนี้
พื้นที่โนนประดูกอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
แท็กอบตอีกแล้วแฮสแท็กทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
แฮชแท็กสตรีเพศย่อมให้เกียรติเสมอ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปมีคนเข้าไปชมวิจารณ์เยอะมากว่า
แม่ เป็นผู้ชาย เป็นถึงประหลัดอบต แล้วทำกับ ลูกน้องแบบนี้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครราชศรีมาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
บอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นในสำนักงานกองช่างขององค์การบริหารส่วนตำบล
นนประดูกอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเมื่อวานที่ลงไปเนี่ยเป็นวันหยุดแล้วคุณผู้ชม
สำนักงานปิดในช่วงของปีใหม่
ก็เลยพยายามสอบถามกับพนักงานหลายคน
ก็ปฏิเสธจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปนี้
บอกแต่เพียงว่าเป็นเรื่องราวของการมีปากเสียงกัน

กับผู้ชายในภาพคือเป็นอบต.
นะฮะก็คือเป็นนายวีรวิทย์เคียนจังหรีด
ซึ่งเป็นประหลัดอบตนนประดูก
แล้วประหลัดคนนี้เป็นรักษาการนายกอบตด้วย
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไม่มีการชี้แจง
เพราะว่าวันที่นักข่าวลงพื้นที่ไปอบตปิด

อาจจะมีการชี้แจงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร
แล้วก็ต้องรอฟังความจริงจากทางด้านของคนที่อยู่ในคลิปทั้งสองฝ่ายด้วย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายว่าความจริงแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ